คุณคุปตนันมาตอบคำถามคุณผู้ชมแล้วนะครับ

สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

สภาพอากาศในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศเอง
สักครู่นี้คงจะได้เห็นภาพความน่ากลัวของการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเกิดขึ้น
หลายจุดหลายพื้นที่ปีนี้เนี่ยนะครับเจอกับอากาศหนาวที่ค่อนข้างจะหดร้ายนะครับ
อย่างญี่ปุ่นเกาหลีเองปีนี้เขาก็เจออากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาว

ถ้าหากหนาวอยู่บนอยู่บนลักษณะภูมิประเทศที่อยู่บนฝั่งเนี่ย
ก็จะหนาวแบบหนาวแห้งหนาวแบบแปรดเข้าไปข้างใน
แต่ถ้าเกิดอยู่บนเกาะอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย
จะหนาวแบบมีความชื้นนิดหน่อยอาจจะไม่หนาวเย็นเท่ากัน
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปญี่ปุ่นไปเกาหลี
อุณหภูมิเท่ากันแต่ความรู้สึกหนาวไม่เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นลักษณะของภูมิประเทศนะครับ
อย่างในเมืองไทยของเราก็ต้องมาเตือนเรื่องของความหนาวเย็น
อย่างที่ได้คาดการณ์ไว้ถ้าหากติดตามไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
ต้นปีที่ผ่านมาเราก็คาดการณ์ว่าปีนี้
เมืองไทยเราต้องเจอความหนาวเย็นหนักหน่วงกว่าปีก่อนแน่นอน
เพราะว่าปีนี้ฝนเยอะแล้วก็เราเจอมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ

ถูกต้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวคืนนี้แต่วันนี้มาดูกันนะครับ
ปัจจัยหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

เป็นพายุที่ก่อนหน้านี้หลายคนกังวลไง
จะทำให้เกิดฝนตกหนักเหมือนช่วงคริสต์มัสหรือเปล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าขณะนี้พายุลูกนี้
สลายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสลายตัวแล้วแต่ว่าสิ่งที่
หลงเหลือจากการสลายตัวเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มฝนนะครับ
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้เขาจะมีทิศทางเคลื่อนที่นะครับ
ปกคลุมแถวบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของไทยนะครับ
แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ
แต่ก็ลักษณะของฝนที่ตกมาเนี่ยมาเจอกับความเย็นที่ปกคลุมแต่เดิม
ของเราจะ กระจายตัวนะครับตั้งแต่วันนี้เนี่ยต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่แปดนะครับส่วนในบริเวณ
พื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้ก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่าน

กลุ่มฝนทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้
จะถูกกวาดออกไปนะครับ

ระลอกใหม่ที่มีกำลังแรงมาก
ช่วงนี้นะครับตอนบนจะถึงตอนล่างเลยครับกระจายตัว
แต่ก็จะไม่หนักมากนะครับในตอนบน
เพราะว่ามีอากาศเย็นคอยที่จะดูดซับความชื้นอยู่
ถือว่าเป็นตกเหมือนในช่วงปีใหม่
ช่วงคริสต์มัสเหนืออีสานกลางตะวันออกให้ตกหมดถูกต้อง

ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจุดความชื้นมากน้อยแค่ไหน
แต่ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปด

ท้องฟ้าจะอึมครึมตอนเช้าจะมีหมอก
ใครใช้รถใช้ถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง

อันนี้เป็นลักษณะของความเย็นนะครับ
กับฝนนะครับสีเขียวชมพูเนี่ยคือฝนนะครับ
คำนวณไปเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจะพบว่า
เห็นไหมตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปนะ

ก่อนหน้านี้จะสังเกตว่ามีสีเขียวปกคลุมกระจายตัว
เยอะเลยนะครับแต่ว่าช่วงวันที่สิบเนี่ย
ถ้าสังเกตดูดีสีฟ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ช่วงปีใหม่สีฟ้ามาแตะแถวพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
สีฟ้าคืออากาศเย็นใช่ไหม ถูกต้องสีฟ้าคืออากาศเย็น
สีน้ำเงินเนี่ยข้างบนคืออากาศหนาว

แต่อันนี้ไปตกหนักอินโดนีเซียคิดดูว่าแรงขนาดไหนนะครับ

เป็นกราฟิกที่คาดการณ์ความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกัน
ในช่วงตั้งแต่วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยจะพีคหน่อยหนึ่งนะครับ
ดูภาพนี้ดีเราคำนวณไปเลยนะครับ

สีอันนี้เป็นคำนวณรายสามชั่วโมงนะครับ
จะมีสีแดงปรากฏอยู่สีแดงก็คืออากาศร้อนช่วงบ่าย

อันนี้คือช่วงประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
จะพบว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมีการแผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณตอนบนของไทยนะครับ
ภาคกลางมีลุ้นจะเจอต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอีกรอบหนึ่ง
สิบ สิบเอ็ด ถูกต้อง ช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด ใช่ไหม สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย

ใครที่จะไปท่องเที่ยวลูกหลานก็คงจะต้องเตรียมเสื้อหนากันหน่อยนะครับ
ที่สำคัญช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลมแรงนะครับจะจัดกิจกรรมอะไรก็คงจะต้องระวังเรื่องของฟืนไฟ
จะจุดอาจจะต้องระวังอาจจะเกิดการลุกไหม้ได้นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
จากในไทยแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่อย่างไรบ้างไปชมกันครับ